คุณผู้ชมเรื่องนี้กู้ภัยไม่ต้องตำรวจไม่ต้องมา
เดี๋ยวทำเองอาตมาขอทำเอง
แล้วดูพระรูปนี้คุณโอ้โหแหกจีวอน
ใช่ ค่ะ ขาแบบเก้าสิบองศานะ ขาข้างหนึ่งเท้าข้างหนึ่งเนี่ยนี่เลย
ยันกำแพงไว้อีกข้างหนึ่งยันอยู่กับท่อไว้
และอัตมาทำเองคือ ท่านทำอะไรคะ?
จับงูสิครับนี่ฮะหลวงพี่ท่านทำเองเลย
หัวใจเป็นจิตอาสาในการจับงูเลยปราบงูเลย
นี่ก่อนบวชนี่คือหลวงพี่เคยเป็นอาสากู้ภัยจับงูมาก่อนป่ะคะ
แน่แต่หลวงพี่คงมีความเชี่ยวชาญในการจับงูนะนะครับ

เลื้อยเข้าไปอยู่ในบ้านเล็กที่ เจ็ดสิบสองทับแปด หมู่แปด
ตำบลปากภูนอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับ
หลวงพี่เนี่ยอย่างที่ผมบอกไป
แหกแข้งแหกขาแหกจีวอนนะฮะเก้าสิบองศาแบบนี้
จับงูด้วยความชำนาญท่ามกลางการลุ้นของชาวบ้านนะ
ถ้าฟังให้ดีในคลิปนะชาวบ้านจะพูดโอ้
โอ้ยจับได้แล้วจับได้แล้วนะฮะ
แล้วก็หลวงพี่ก็คล้องคองูได้แล้วก็ยื่นให้กู้ภัย
ชาวบ้านบอกว่านี่แหละคุณพระช่วยจริง
เออจริงช่วยจับงูจริงด้วย
แล้วนี่คืองูมันไม่ได้เข้าไปในวัดใช่ไหมคะ

เข้าไปในบ้านนะฮะแต่ว่าที่ต่างจังหวัดนะ
วัดกับบ้านก็อยู่ใกล้เคียงกัน
พระท่านก็ช่วยเหลือชาวบ้านเหมือนกันนะฮะ
พระที่ช่วยจับงูคือพระครูสมุพิสิทธิ์อนาลโยนะครับ
เป็นรักษาการท่านเจ้าอาวาสวัดคงคาเลียบนะ
นี่เห็นเป็นหลวงพี่หนุ่มแบบนี้นะ

โดยพระครูสมุพิสิทธิ์เนี่ยนะครับ

ยังเป็นพระที่ชอบช่วยเหลือชาวบ้านด้วย

ร่วมใจนครศรีธรรมราชอีกด้วยนะครับ

ก็จะมีทีมลูกศิษย์ลูกหาที่เป็นอาสาสมัครออกช่วยเหลือทันที
ท่านเป็นที่รู้จักของเครือข่ายกู้ภัยของ